หก หนูก็มีเงินเก็บตั้งแสนนึงค่ะ
แต่ตอนแรกๆที่เข้ามาอยู่ก็ค่อนข้างกดดันค่ะ

เราก็คุยกับเขาว่าต้องได้แชมป์เลย
คือตอนนั้นเป็นเด็กใช่ไหมคะ ก็อยู่โรงเรียนแบบแถวชนบทเลย
เพราะว่าเขาจะมีการแข่งขันระดับจังหวัดระดับภาคแล้วก็ระดับประเทศค่ะ
ซึ่งเป็นกีฬาเดียวที่ทำให้เราได้ต่อยอด
ก็เลยเริ่มต้นฝึกซ้อมตั้งแต่อายุประมาณสิบขวบค่ะ
ตั้งแต่ป สี่ ก็เริ่มเล่นมาเรื่อยๆ
ป สี่ ป ห้า แล้วก็เริ่มแข่งขันชนะ
ระดับจังหวัดระดับภาคแล้วก็มาระดับประเทศ
พอเรามาแข่งรอบประเทศอะค่ะจะทำให้มีแมวมองต่างๆ
โค้ชโรงเรียนต่างๆ เข้าไปดูเราแข่งใช่ไหมคะ
พอเขาเห็นเราแข่งเขาก็จะแบบไปชวนเรามาอยู่ด้วย
ก็นั่นเป็นโอกาสเริ่มแรกเลยค่ะที่มีโอกาสได้เข้ามาเล่นวอลเลย์บอลค่ะ
คือตอนที่หนูเป็นเด็กอะก็ต้องถือว่าแบบซ้อมหนักนะคะ
หนูก็อยู่บ้านไกลจากโรงเรียนประมาณกิโลหรือสองกิโลอะค่ะ
แล้วก็คือตอนเป็นเด็กคนที่เชียงรายเขาจะปั่นจักรยานไปโรงเรียนกัน
ตั้งแต่ประถมเลยนะคะ ประมาณปหนึ่งปสองเนี่ยคือจะเริ่มปั่นจักรยานไปโรงเรียนละ
แล้วหนูอยู่ประมาณปสี่อะค่ะ หนูก็ตื่นตีห้าหนูก็ตื่นมาแบบนึ่งข้าวให้แม่
เสร็จแล้วก็ไปปั่นจักรยานไปซ้อมวิ่งเสร็จแล้วก็เรียน
พอเรียนเสร็จแล้วก็ตอนเย็นมาก็ซ้อมต่อก็โค้ชเขาก็จะซ้อมให้
คือถือว่าตอนเป็นเด็กซ้อมค่อนข้างหนักค่ะ
แล้วก็ตอนเป็นเด็กอยู่ที่เชียงรายมันหนาวมากเลยค่ะ
ประมาณตีห้าถ้าแบบตื่นมาอย่างเงี้ยโอ้โหคือหมอกจะเยอะมากมองไม่เห็นทางเลยแบบ
เราปั่นจักรยานไปบ้านแล้วก็ไกลหมาก็ไล่ผีก็กลัว
ตอนเป็นเด็กค่อนข้างที่จะลำบากค่ะ แต่ก็รู้สึกว่าสนุกดีค่ะนี่ค่ะเป็นจุดเริ่มต้นของหนู
โค้ชเห็นว่าหนูค่อนข้างที่จะมี skill แบบ
คล้ายๆว่ามีกลิ่นในเรื่องของของการเป็นตัวเซต
ก็เลยให้หนูเป็นตัวเซฟตั้งแต่ป ห้า เลยค่ะ
จากนั้นมาหนูก็เซตตลอดหนูสามารถแก้ไขปัญหาหน้าตาข่ายได้ดีกว่าคนอื่น
โค้ชก็เลยให้หนูเล่นเป็นตัวเซตค่ะ
แต่ก็มีหลายโรงเรียนไปติดต่อมากแต่เหมือนกับแม่ตัดสินใจว่าอยากให้ไปเรียนอยุธยา
เพราะว่าตอนนั้นบ้านหนูจนมากจนแบบจนมากแม่บอกว่าแม่ไม่มีไม่มีเงินส่งหนู
แม่ก็เลยตัดสินใจให้หนูไปเรียนอายุทยาเพราะว่าแบบแม่ไม่มีตังค์ส่งแล้วจริงๆ
คืออยุธยาก็คือเรียนฟรีอยู่ฟรีกินฟรีทุกอย่าง
หนูก็ถามแม่ว่าแม่ทำไมถึงแบบให้หนูไปเรียนอยุธยาอย่างเงี้ย
แม่ก็บอกว่าเพราะว่าแม่ไม่มีเงินส่งโสแล้วแม่ก็เลยตัดสินใจให้โสไปเรียนเลย
ไปเหมือนตายเอาดาบหน้า ถ้าเกิดประสบความสำเร็จก็คงได้ดี
แต่ถ้าเกิดไม่ได้ดีก็คงกลับมาแต่คือตอนนั้นไม่มีเงินส่งแล้วจริงๆ
ตอนนั้นหนูก็เป็นคนเดียวที่ที่มาจากเชียงรายแล้วก็ได้มาเรียนไกลขนาดนี้ค่ะ
ต้องบอกว่าลำบากลำบากมาก
คือพอหนูมาถึงใช่ไหมคะอยุธยาหนูจะมาถึงประมาณตีสี่
แล้วหนูก็จะต้องรออยู่ที่สาราที่แบบว่าเปลี่ยวอะแบบไม่มีรถเลย
ก็มานั่งรอหนูก็กลัวมากเลยค่ะ
หนูก็ต้องวิ่งข้ามถนนแปดเลนเพื่อที่จะไปหาโค้ช
โค้ชก็รับแล้วก็ไปโรงเรียนค่ะแล้วก็ไปอยู่กินที่นั่นนอนที่นั่น
การอยู่ที่นั่นก็กับข้าวอะไรก็ค่อนข้างที่จะลำบาก
ก็คือเหมือนตอนนั้นทีมจนมากๆในทีมก็จะมีกับข้าวให้แค่แบบถ้วยเดียว
แล้วก็มีหมูอยู่แบบชิ้นสองชิ้นนะคะแล้วคือต้องกินด้วยกันแปดคนอย่างเงี้ย
ตอนอยู่ยุธยาหนูกินข้าวไม่เคยอิ่มเลยค่ะเพราะว่าหนูเป็นน้อง
แล้วก็หนูก็ต้องรอแบบว่าเออมีหมูรุ่นพี่ก็ต้องตักไปอะไรอย่างนี้ค่ะ
แล้วก็หนูแบบ รู้สึกว่าข้าวมันไม่ค่อยอร่อยแต่หนูก็อดทนค่ะอดทนเพื่อที่บ้านเราก็จนอยู่แล้วค่ะ
ก็คือถ้ากลับบ้านแม่ก็คือไม่มีตังค์ส่งหนูก็เลยต้องอดทนอยู่ตรงนั้นนะคะ
ก็เรียนโรงเรียนวัดใหญ่ชัยมงคลตอนอยู่มหนึ่งถึงมสามค่ะ ก็ยัง ปั่นจักรยานไปเรียนเหมือนเดิมค่ะ
ตีห้าครึ่งถึงหกโมงครึ่งอาบน้ำแต่งตัวปั่นจักรยานประมาณ สองถึงสาม โลค่ะ ไปที่โรงเรียนวัดใหญ่
เสร็จแล้วก็เรียน เรียนเสร็จก็ปั่นจักรยานมาสนามกีฬา แล้วก็ซ้อมค่ะ
คือหนูใช้ชีวิตแบบนี้มาตลอดเวลาสามปีที่อยู่มหนึ่งถึงมสามค่ะ
ก็ตอนเป็นเด็กก็จะก็จะมีทัวร์นาเมนต์เยอะเหมือนกันนะคะ มีอายุ สิบสองอ่าสิบสี่ ใช่ไหมสิบสี่ สิบหก แล้วก็ สิบ
แต่คือตอนที่หนูอายุสิบสามอะหนูก็ได้เล่นช่วงสิบสี่ปีแล้วก็มีเล่นของอายุสิบหกปีบ้าง
ก็จะได้ประสบการณ์กับการที่เราแข่งรุ่นพี่เพื่อให้เราเก่ง
แต่พอหนูเริ่มมีแมตช์แข่ง เริ่มได้เล่นลีกประมาณมห้าค่ะ
คือหนูเป็นคนค่อนข้างประหยัดอะค่ะ พออยู่ม ห้า หนูก็เลยแบบไม่ขอเงินแม่อีกแล้ว หนูก็แบบว่า
ที่ตัวเองมีแล้วก็ แข่งลีกได้

จนส่งเงินให้ที่บ้านบ้าง
แล้วก็ตอนจบม หก หนูก็มีเงินเก็บตั้งแสนนึงค่ะ

ก็จะเป็นรุ่นที่หนูอะจะได้แชมป์กับรองแชมป์ประเทศ

ที่แบบแทบไม่มีใครสู้ได้ในประเทศอะไรอย่างเงี้ยค่ะ

แล้วก็ฟิลิปปินส์เวลาเขาแข่งอะ

ค่ะ หนูก็กดดันนะคะ
หนูก็พยายามเล่นแบบเต็มที่มาก
แล้วบวกกับภาษาที่เราพูดไม่ค่อยได้ค่ะ

คือภาษาพูดไม่ได้เป็นอะไรที่ยากมากค่ะ
กับการใช้ชีวิตยากแล้ว

เพราะว่าเวลาโค้ชพูดเราไม่ค่อยเข้าใจค่ะ
จนแบบเพื่อนเริ่มทนไม่ไหวละ
ทุกวันอยู่กับเพื่อนห้าคนค่ะ
เพื่อนจะเปลี่ยนเวรกันมาสอนภาษาอังกฤษหนูวันละคน
ก็คือจะขึ้นกระดานเลยว่าคำนี้แปลว่าอย่างนี้อย่างนี้นะ
นั่นทำให้หนูอะเริ่มได้ภาษาอังกฤษตอนที่หนูไปอยู่ฟิลิปปินส์ค่ะ
แล้วก็ไปเล่นในทีมกากายานนะคะ
ก็เป็นประวัติศาสตร์ที่ว่าเป็นทีมที่ชนะรวดตั้งแต่แรกจนถึงแชมป์
โดยที่ไม่แพ้ใครเลยสักทีมหนึ่ง
แล้วหนูก็ได้สองรางวัลคือรางวัลเซตยอดเยี่ยม
ซึ่งหนูก็ตกใจมากค่ะ เพราะว่าโล่ที่ให้อะอันประมาณเนี้ยสอง
อัน อันใหญ่มากค่ะ แล้วหนูต้องเอากลับไทยอะค่ะ
แล้วก็ต้องเอาขึ้นเครื่องหนักมากค่ะ
ก็เป็นความทรงจำที่ดีมากๆ เป็นการเล่นลีกต่างประเทศ
ครั้งแรกของหนูที่ฟิลิปปินส์การได้อยู่ต่างบ้านสามเดือนสี่
เดือนภาษาอังกฤษพูดไม่ได้ไงคือเราต้องเอาตัวรอด
เราต้องฟังโค้ชแฟนคลับค่อนข้างเยอะมากค่ะ

คิดในใจนี่นี่ฉันเป็นปลื้มจิตหรือเปล่า

ถือว่าเป็นชุดที่สู้กับรัสเซียได้

ก็ถือว่าเป็นทีมที่เล่นดีมากๆ

บอกว่าเป็นแมตช์ที่ติดทีมชาติชุดใหญ่
ตอนเป็นแมทที่แบบเจออิตาลีตอนประมาณเก้าโมงเช้าค่ะ เป็นแมตช์สุดท้ายแล้ว คือจะกลับแล้ว
แข่งตอนเช้าแล้วก็แข่งไปประมาณสิบแต้มเซตแรกอย่างเงี้ย
แล้วอยู่ดีๆพี่นุสราก็คือข้อเท้าพลิก
ค่ะ หนูก็ตกใจมากแล้วแบบ โค้ชก็บอกปะต้องเป็นต้องเป็นโสอะไร
หนูก็แบบตอนนั้นหนูตื่นเต้นมากตื่นเต้นก็ตื่นเต้นกลัวก็กลัว
แล้วพี่กิฟก็เลยบอกว่าโสเล่นให้เต็มที่นะแบบไม่ต้องคิดอะไรเยอะ
แบบเล่นให้เต็มที่ ถ้าโสเกิดกดดันมากๆก็คือกรี๊ดกรี๊ดกรี๊ดเลย
ได้ไม่ต้องกลัวอะไรอย่างเงี้ยเออแล้วหนูก็ทำตามที่พี่กิฟบอก
ความกดดันอะแบบมันช่วยในตอนที่เรากรี๊ดออกมาหรือว่าเราดีใจตอนได้แต้มค่ะ
มันช่วยทำให้เราคลายความกดดันได้ดีมากๆค่ะ
หนูก็เริ่มไม่กดดันหนูก็เริ่มเล่นเต็มที่แบบ ช่วยกันเล่น
ทุกคนก็คือช่วยกันเล่นค่ะ จนแมตช์นั้นแบบทำให้ชนะอิตาลีได้
อันนั้นเป็นแมตช์เดียวที่ทำให้ทุกคนรู้จักหนูค่ะ
ตอนนั้นคือกลับจากอิตาลีแล้วก็คือเหมือน Supreme เขาก็ยังไม่ได้แชมป์เลยอย่างเงี้ยค่ะ
เขาก็คืออยากได้แชมป์แล้วเขาก็เหมือนกับคุยกันว่าตอนนี้เรายังไม่มีตัวเซต
บวกกับหนูหมดสัญญากับขอนแก่นพอดี ก็เลยได้คุยกับผู้จัดการทีมว่าโอเค
ถ้าแบบอยู่สุพรีมแล้วก็อยู่ในกรุงเทพด้วยอะไรอย่างเงี้ยค่ะแต่
ตอนแรกๆที่เข้ามาอยู่ก็ค่อนข้างกดดันค่ะ เพราะว่าเรามาปีแรกแล้วเราก็คุยกับเขาว่าต้องได้แชมป์เลย
แล้วก็รู้สึกแบบว่าต้องโฟกัสมันมากๆต้องตั้งใจมากๆเพราะว่ามันเป็นปีแรกที่เราต้องทำผลงานให้ได้
ซึ่งปีแรกที่เข้ามาค่อนข้างที่จะกดดันที่สุดค่ะ
ตอนนี้อยู่สุพีมาหกปีค่ะ ก็รู้สึกดีใจมากๆค่ะที่ได้มาอยู่ทีมนี้
ที่ผ่านมานะคะ ก็ได้แชมป์ประมาณ สาม ปีแล้ว แล้วก็รู้สึกว่าอยู่ทีมนี้แล้วก็มีความสุขมากๆค่ะ
รู้สึกว่ารักเหมือนกับทีมที่ตัวเองเกิดขึ้นมาเลยอย่างเงี้ยค่ะ
ในกีฬาวอลเลย์บอลก็คือหนูรักมาก กีฬาวอลเลย์บอลเป็นกีฬาที่ให้หนูทุกสิ่งทุกอย่างที่หนูมีวันนี้ค่ะ
หนูอยากทำในสิ่งที่หนูมีความสุขมากที่สุด หนูก็ลองคิดดู หนูว่าการเล่นวอลเลย์บอลคือสิ่งที่หนูมีความสุขมากที่สุด
หนูก็เลยยังไม่อยากเลือกตรงนี้ค่ะ
วอลเลย์บอลก็สามารถให้เงินหนูมาก้อนหนึ่งหนูควรจะเอาเงินที่หนูได้อะไปต่อยอดทำธุรกิจที่บ้านหนู
ซึ่งหนูก็สามารถได้กลับไปดูแลคุณแม่หนูในช่วงเวลาวัยรุ่นหนูกับแม่แทบไม่ได้อยู่ด้วยกันเลย
แม่หนูก็เริ่มแก่แล้ว ถ้าหนูไปทำธุรกิจที่บ้าน หนูก็จะสามารถดูแลแม่หนูได้
ซึ่งหนูก็ไม่รู้ว่าแม่หนูจะอยู่กับหนูไปถึงเมื่อไหร่
หนูก็เลยตั้งใจว่าอยากไปดูแลท่านให้ดีก่อนที่เราจะไม่ได้ดูแลท่าน

ธุรกิจอีกอย่างหนึ่งก็คือ

ตอนนี้ก็ทำอยู่ใกล้เสร็จแล้ว

ก็เพราะว่ามันเป็นความฝันของหนูตั้งแต่เด็กค่ะ
มันเป็นสิ่งที่หนูเก็บเงินมาตั้งแต่เด็ก
เพื่อให้ ทุกคนเห็นว่า

เงินทุกบาททุกสตางค์หนูทำมาด้วยความยากลำบาก

ทั้งหมดหนูสร้างด้วยเงินที่หนูหามาได้จากการเล่นวอลเลย์บอล

เป็นบ้านที่หนูภาคภูมิใจมากๆ
ในบ้านก็จะมีเหรียญทอง
มีโล่รางวัลมีรูปมีทุกอย่าง
เป็นคล้ายๆกับพิพิธภัณฑ์ให้เห็นว่า

แล้วก็อดทนพยายามสู้
จนมีอย่างทุกวันนี้ก็เพราะว่า